ส่วนที่จังหวัดกาลสินนะคะ มีแก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่น
เขาไปรุมทำร้ายหนุ่มช่างไฟฟ้าจากโรงศรีแห่งหนึ่งนะคะ

เหตุการณ์นี้มีภาพที่ค่อนข้างน่าสะเตือนใจ

เป็นการรุมทำร้ายกันแบบนี้เอาเก้าอี้ตีตีตี
แล้วผู้ชายคนนี้ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
อาการสำคัญคือตอนนี้คือสมองบวมนะ
และหลังจากนี้ไปนะคะจะเห็นว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับมา

นี่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่กาลสินนะคะ
ช่วงตีหนึ่งยี่สิบห้านาทีของวันศุกร์ต่อเนื่องช่วงเช้าวันเสาร์
คลิปนี้เนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

วิ่งหนีตายออกมาจากสถานบันเทิงชื่อดังนะคะ
แล้วมาจนมุมอยู่ตรงนี้คือ
ตลาดเกษตรอำเภอเมืองกาลสินเนี่ยค่ะ
รถกระบะที่พูดถึงเขาเข้ามาแบบนี้นะ

คือมารุมทำร้ายร่างกายใช้ทั้งไม้
แล้วก็เก้าอี้ฟาดเข้าไปไม่ยั้งแบบนี้นะคะ

แล้วก็มารุมกระทืบผู้ชายคนนี้สะบักสบอม

ร้องขอความช่วยเหลือตรงจุดนั้นนะคะนี่โอ้โห

และมีรถจักรยานยนต์มาเสริมทับอีกคันนึงแบบนี้ด้วยนะคะ

ยังผู้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชื่อว่านายเชิดชัยเฉิดจินดา
เป็นอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคกาลสินนะคะ

ชายคนที่ถูกกระทืบรุมกระทืบรุมทำร้าย

ชื่อว่านายจักรพงศ์หรือแจ็คสมวิไล

นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกาลสินค่ะ

ตามลำตัวเนี่ยช้ำไปหมดเลย

หลังเกิดเรื่องคุณพ่อคุณแม่ของนายแจ็ค
เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะคะ

กับทางครอบครัวของผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแม่ของนายแจ็ค

แม่รีบมาที่โรงพยาบาลกาลสินด่วนเลย
ตัวเองก็เลยรีบไปที่โรงพยาบาลนะคะ
พบว่าลูกถูกส่งตัวในห้องไอซียูไปแล้ว

ไปเที่ยวที่สถานบันเทิงไปเรื่อง
ไปมีเรื่องกับนักเที่ยวเจ้าถิ่น

ส่วนทะเลาะเรื่องอะไรตอนนี้แม่บอกยังไม่รู้นะคะ

เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีต่อไป
คุณแม่บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้ค่อนข้างอุกอาจนะคะ